เพชรมงคลสวิไลทองนักมวยวัยสิบสามนะคะที่เสียชีวิตเพราะว่าถูกน็อกแล้วก็สลบคาเวที
เมื่อสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่งานศพนะคะงานสวดพระอภิษฐรรมของน้องเล็ก
แล้วก็มีคนที่เขาไปร่วมงานศพของน้องเล็กค่ะ
เขาบอกว่าคืนสวดคืนที่สอง

ปรากฏว่ามันมีรูปหนึ่งคุณผู้ชม
ด้านหลังนะมีเหมือนเด็กผู้ชาย
ยืนอยู่ใส่กางเกงมวยแล้วก็ทำท่าเหมือนรำมวย

เขาก็เลยพยายามดูรูปนี้กันนะคะว่าเอ๊ะ
ใช่น้องเล็กหรือเปล่าในวงกลมสีเขียวค่ะ

นี่เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เหมือนใส่กางเกงมวยอยู่แล้วก็ทำท่าแบบนี้ค่ะ

เขาก็เอาภาพนี้ไปให้ญาติของน้องเล็กทุกคนดู
ญาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
น้องเล็กนี่ทั้งรูปร่างท่า ทางการแต่งตัว ครับ
ญาติก็เลยบอกว่าเหมือนกับเอ๊ะหรือวิญญาณของน้องเล็ก
คือยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วอะไรแบบนี้
แต่ถ้าดูจากภาพนี่คือตอนกลางวันเลยใช่ไหม
กลางวัน ใช่ค่ะทางขึ้นเมนข้างหลังอืม ใช่ไหมกลางวันนะเนี่ยนะ
จากภาพนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปพบกับนายพิเชษแสงจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นคนถ่ายรูปนี้ค่ะ
นายพิเชษคนถ่ายรูปนี้เขาเล่าว่าสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไปร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องเล็กเด็กชายอนุชาทาสโก
หรือเพชรมงคลสวิไลทองอายุสิบสามปีที่วัดใหม่บางปรากฏ
คืนที่ไปถ่ายภาพเนี่ยนะคะ
เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สอง
เขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะถ่ายบรรยากาศหน้าเมน
แต่รูปภาพที่ออกมากลับมีภาพเด็กผู้ชาย
ผมเกลียนแต่งชุดคล้ายนักมวย
ยืนอยู่ด้านหลังคนที่มาร่วมฟังพระสวด
นายพิเชษเขาก็เลยบอกว่าตัวเขากับนายหนึ่งสกล
ธเนธตระกูลอดีตนายกอบตในคลองบางปรากฏ
และทีมงานก็นำน้ำไปช่วยในงานศพของน้องเล็กนะคะ
เขาก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเอาไว้

แล้วก็ถ่ายรูปนายหนึ่งสกลและทีมงานเอาไว้
เพื่อนำไปโพสต์ขึ้นเฟซบุ๊กก็คือรูปนี้ รูปนี้เลย
เวลาผ่านไปสักพักก็มีคนโทรศัพท์มาบอกว่า

ก็เลยกลับมาเปิดย้อนดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็เลยเอารูปนี้ไปถามญาติของน้องเล็กว่าใช่น้องเล็กหรือเปล่า
ญาติทุกคนยืนยันว่าน้องเล็กนี่
ช่วงช่วงที่พี่ถ่ายพี่มั่นใจไม่มีเด็กเดินผ่าน
มั่นใจนะครับเพราะว่าผมก็ต้องถ่ายก็ต้องมองในกล้องอยู่แล้ว
เพราะช่วงนั้นนะเวลาทุ่มยี่ห้าแล้วมันไม่น่าจะแล้ว ไม่มี สวดอยู่มันมีช่วงสวดด้วย
พระ สวดอยู่ มันไม่มีเด็ก เด็กถอดเสื้อลักษณะเนี้ยไม่ไม่น่าจะมี
เขาเป็นคนบรรจุศพลงโลง ที่ผมขนลุกตั้งแต่แรกนะครับ
พอผมลงไลน์ไปว่าไอ้ไก่ มึง เอาผีที่วัดหลอกกูเหรอวะ

พี่นี่มันศพน้อง ที่ตายผมเป็นคนเอาน้องมาจุดศพ
ผมจำได้ว่าแบบนี้
แค่นั้นแหละผมก็เลยจากคุยเรื่องตลกกันก็เลยไม่ตลกละ
ก็เลยบอกพี่หมูว่าพี่หมูแม่งเรื่องจริงเหรอวะ
เราตอนแรกคิดแค่ว่านี่มันคือวัด
สิ่งอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งปกติที่ต้องมีอยู่แล้ว
ก็ผมเองคิดเป็นเรื่องของวิญญาณเด็กที่เคยอยู่นี้
ลืมลืมนึกถึงว่ามีเรื่องของศพเป็นของน้อง
จนเนี่ยพี่หมูบอกว่าเจ้าภาพเจ้าเขาบอกว่าหลานเขา

ช่วงที่ถ่ายภาพช่วงทุ่มกว่าค่ะ ครับ

คือเขาก็บอกว่ายังไม่มีใครยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ
ว่าภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ย

แต่ด้วยว่าน้องเล็กเพิ่งเสียชีวิตมาสองวัน
แล้วลักษณะของเด็กผู้ชายในภาพนี้
ทั้งเรื่องของการแต่งตัวท่าทางทรงผม
ทำให้ญาติญาติและทุกคนเห็นรูปนี้แล้วพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าน้องเล็กจริงนี่คือน้องเล็ก

ไม่ได้ใช้โปรแกรมตกแต่งอะไรเพื่อให้เป็นข่าวนะคะ
ยืนยันว่าเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือ
ที่เขาถ่ายเอาไว้แล้วก็ติดภาพออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะ
มันก็มีหลายครั้งหลายกรณีที่จะมีภาพลักษณะแบบนี้นะ